เมื่อวานนี้เราให้ดูคลิปเหตุการณ์สลดนะคะ
หลานที่เมายาคลั่งอะค่ะแล้วก็ทะเลาะกับญาติสุดท้ายก่อเหตุเอาปืนยิงตาเสียชีวิตซึ่ง
ระยะเผาขนเลยอ่ะนะคะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ปรากฏว่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาทำเพราะป้องกันตัว
เพราะตาเนี่ยพยายามจะฆ่าเขาหลายครั้งแล้วก็ก่อเหตุอารวาสทำลายข้าวของค่ะ

ถ้ามึงยิงแม่แม่ก็ตายยิงเลย มีปืนไหนเล่า
เอาลองเปิดดูซิมีไหมเปิดดูซิเอว
นี่คือเรื่องสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะนายยศพัฒน์หรือว่านายลิฟต์
อารวาสทำลายข้าวของในบ้านคนถ่ายคลิปเนี่ยคือแม่นะคะ
แล้วในลิฟต์เนี่ยก็เอาปืนยิงตาของตัวเองเสียชีวิตค่ะ
นายประดิษฐ์อายุหกสิบแปดปีนะคะซึ่งก็อย่างที่เราได้ดูคลิปไปนะคะ
เพราะเขาเนี่ยคือเหมือนกับอารมณ์เสียหงุดหงิดหาโทรศัพท์ตัวเองไม่เจอ
ก็ยิงตาเสียชีวิตหน้าบ้านเลยค่ะที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มในลิฟต์ได้นะคะหนีไปจากบ้านไปจับได้ห่างจากบ้านแปดกิโล
ซึ่งก็ทราบว่านายลิฟต์เนี่ยติดยาเสพติดตั้งแต่ป หก จนถึงอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือตำรวจรอให้ส่างเมาแล้วก็สอบปากคำนะคะ
เจ้าตัวยืนยันบอกไม่ได้หนีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปมอบตัว
ห่างจากบ้านแปดกิโลตำรวจไปจับได้ค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเขาบอกเขาจะขึ้นไปเอามือถือ
ที่อยู่บนบ้านตาแล้วก็ขึ้นไปหาแม่ที่เพิ่งมาจากกรุงเทพ
แต่ตาไม่ให้ขึ้นไปอ้างว่าที่ยิงตาเนี่ยทำไปเพราะป้องกันตัว
เพราะว่าตาเนี่ยทำร้ายเขาและพยายามจะฆ่าเขาหลายครั้งแล้ว
มีชาวบ้านรู้เรื่องตั้งหลายคนไปสอบถามได้เลย

ส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าเขาไปบีบคอยายและพยายามจะฆ่ายาย
ลิฟต์ยืนยันบอกไม่จริงเขาถูกใส่ร้าย
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ ได้ตั้งใจจะฆ่าตาปืนปีน ปีนปืนกับตาม
อยากจะขอขมาศพและอยากจะบวชหน้าไฟให้ค่ะ
ผมเสียใจครับอยากขอโทษครับแต่บางทีผมทำไปผมต้องป้องกันตัวด้วยครับ
จะมีการป้องกันตัวเนอะ ครับเพราะเขา
เขายิงผมหลายรอบแล้วครับเพราะถ้ายังไงเขาก็ทุบผมแน่ครับผมรู้ครับ
ผมอยากจะบวชหน้าไฟให้แกด้วยซ้ำผมยังไม่
บวช แต่ที่ทำลงไปคือเราก็เสียใจ ครับ

ตำรวจหลังจากตรงนี้แล้วก็คุมตัวในลิฟต์ไปชี้จุด
จุดที่เขาทิ้งเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุแต่ว่าไม่เจอนะคะก็หาอยู่นานเลย
สำหรับความคืบหน้าทางคดีค่ะนายลิฟต์รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวแล้วปืนเป็นของตา
ซึ่งในลิฟต์ไม่ยินยอมทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะกลัวอันตราย
แต่ว่ากล้องวงจรปิดอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็บันทึกตอนเกิดเหตุไว้ได้ชัดเจนนะคะ
มีพยานบุคคลด้วยตำรวจเชื่อว่าเพียงพอเป็นหลักฐานมัดตัวค่ะ
พรุ่งนี้จะนำไปฝากขังต่อสารจังหวัดสุโขทัย
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและยาเสพติดค่ะ
เพราะว่าตรวจผลปัสสาวะก็เป็นสีม่วงด้วยค่ะ

คือมีคลิปที่เหมือนเขาพยายามทะเลาะกันหลายทีอะค่ะ
คือบอกว่าลิฟต์เนี่ยงานการก็ไม่ทำค่ะ

วันก็เสพยาอารวาสทำร้ายคนในบ้าน
อืม
นี่แหละค่ะแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยคุณตานะคะ